มาดูเรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชมที่นี่
แหลมบารีไฮจังหวัดชนบุรีนะคะเถื่อนมาก
ประเด็นคือมีวัยรุ่นสองกลุ่มนัดมาเคลียร์กัน

กลางหลาแหลมบางบริหายนะคะ

แต่ว่าประเคนบาธากระทืบเด็กม.

น้องเลี้ยว มาเลยบอกมาเลย มันเปิดอยู่แล้ว น้องเลี้ยว โอ้โห คุณผู้ชมคะนี่คือพื้นที่ของจังหวัดชลบุรีนะคะ กลางลานสเก็ตบอร์ดของแหลมบาลีไฮและนี่คือวัยรุ่น
วัยรุ่นเยาวชนมองดูมองดูผู้สื่อข่าวรายงานว่าน่าจะเป็นเยาวชนด้วยซ้ำ
บางคนอายุไม่เกินยี่สิบปีเลยนะคะ
คลิปนี้เนี่ยมีพลเมืองดีถ่ายเอาไว้ค่ะ
ขณะที่กลุ่มชายวัยรุ่นเนี่ยโอ้โหยกพวก
กว่า ยี่สิบ คนได้ตะลุมบอลกันไล่ทำร้ายประเคนบาทากระทืบ
ต่อยชกแล้วก็เหยียบโอ้โหไม่ยั้งเลยอะค่ะ
รุมทำร้ายเด็กนักเรียนมสี่จนเขาสลบคาบาทา
กลางลานสเก็ตบอร์ดส่วนนี้คือนาทีที่ชาวบ้านพลเมืองดีแจ้งกู้ภัยเข้ามาตรวจสอบ
มาช่วยชีวิตแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงเที่ยงคืนของวันที่สามมิถุนายนที่ผ่านมา
ไอ้กลุ่มวัยรุ่นไอ้โจยกพวกตะลุมบอลเขาพอกระทืบเขาสาแก่ใจ
ก็พากันวิ่งหลบหนีไป
เรื่องนี้เกิดขึ้นในพื้นที่ชนบุรีอย่างที่บอกกันไปนะคะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็มีการช่วยเหลือคนเจ็บเป็นเยาวชนค่ะ
คุณคุณผู้ชมคือชื่อว่านายบอล
วัยสิบเจ็ดปีเท่านั้นเป็นนักเรียนชั้นม สี่
ของโรงเรียนแห่งหนึ่งในเมืองพัทยาสภาพน้องบาดเจ็บน่วมไปทั้งตัว
ไม่ว่าจะเป็นบาดแผลที่อยู่บริเวณด้านหลังศีรษะ
หรือว่าใบหน้าที่ปูดบวมมีร่องรอยรองเท้าเต็มใบหน้าเนี่ยค่ะหัวแตก
โอ้โหเป็นแผลถลอกตามร่างกายแบบนี้
ส่วนอีกคนก็บาดเจ็บเหมือนกัน
คือนายเอ็มวัยสิบหกปีปากแตกค่ะ
มีรอยพกช้ำดำเขียวตามร่างกาย
เจ้าหน้าที่ก็มีการปฐมพยาบาลแล้วก็นำตัวทั้งหมดส่งโรงพยาบาลเรียบร้อย
ทีนี้เห็นบอกว่าบริเวณจุดนั้นเนี่ยก็มีวัยรุ่นหญิงชาย
ที่แบบอายุสัก สิบสี่ถึงสิบแปด ปี

มุงดูเหตุการณ์นี้แหละค่ะ
ทีนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้มีการสอบถามเพื่อนคนเจ็บคือนายเอ็ม
นายเอ็มคนที่บาดเจ็บเล็กน้อยเหมือนกันเนี่ยเขาเล่าให้ฟัง
เขาบอกว่าตัวเขากับนายบอลซึ่งเป็นเพื่อนแบบเหมือนเป็นคู่กรณีกัน
เป็นเพื่อนกันได้มีการนัดคู่อริอีกฝ่ายที่ว่ายี่สิบคนที่เขาลุมกระทืบนั่นเลยค่ะ
นัดมาเคลียร์ใจกันตอนแรกก็มีการท้าต่อยกันแบบตัวต่อตัวนะ
ดวลกันไหมล่ะสักหมัดคนละหมัดกันไหมตัวต่อตัว
แต่อีกฝ่ายเหมือนกับอาศัยจังหวะที่แบบนายบอลเขาเผลอ
แล้วก็ตัดสินใจกระโดดเตะก้านคอจนนายบอลล้มลงกับพื้น
ก่อนที่ทั้งหมดจะวิ่งกลูมารุมกระทืบจนสลบคาพื้นแบบนี้
ลองฟังเสียงเพื่อนคนเจ็บหน่อยค่ะ ท้าต่อยหนึ่งหนึ่งกัน
แต่แบบ พอพออยู่ทีเผลอ อีกฝั่งมึงอีกฝั่งหนึ่งอะที่พากันประมาณประมาณสิบสี่ถึงยี่สิบคนอะก็ เตะแบบ ใช้ใช้ขาเตะตรงตรงคอหรือไม่ก็หัวเงี้ยทำให้เขาล้มลงมาแล้วก็ลุมลุมเขา แล้วผมอะก็คือวิ่งวิ่งไปวิ่งไปช่วยเขาคือ พยายามจะล็อกล็อกล็อกคนหนึ่งเพื่อ
ก็แบบบอกให้เขาเขาปล่อยเพื่อนผมแต่ผมอะเห็นเห็นเห็นมีดเขา
ผมก็เลยไม่กล้าทำอะไรก็เลยปล่อยตัวเพราะผมกลัวมีด
เยาวชนอนาคตของชาติทั้งนั้นมีคุณผู้ชมคอมเมนต์มาบอกว่าแบบนี้เขาเรียกว่าหมาหมู่หรือเปล่า
กระทืบเหมือดแบบเลือดสลบเหมือดคาบาทาบางคนก็บอกว่าแบบนี้ถ้าติดคุกไปนะคะ
หมดอนาคตกันเลยอะหลังจากนี้ผู้ปกครองก็พาเข้าแจ้งความแล้วแหละ
เพื่อที่จะตามตัวกลุ่มวัยรุ่นคู่กรณีที่ก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
วอนตำรวจสภ.เมืองพัทยาเร่งรัดหน่อยนะคะ สงสารคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองนะครับ
แล้วกลายเป็นว่าจุดนี้ที่เป็นที่ท่องเที่ยวเนี่ยชาวชาวบ้านเอ่ยนักท่องเที่ยวเอ่ยก็ตกอกตกใจ
เดี๋ยวจะกระทบต่อภาพลักษณ์การท่องเที่ยวอีกฝากด้วยครับคุณตำรวจในพื้นที่ครับ